ใครที่ขับรถอยู่แถวห้าแยกลาดพร้าวอาจจะตกออกตกใจกันนะคะ
มีสาวคนนึงค่ะซิ่งเบ้นป้ายแดงมาแหกด่านตำรวจ
แล้วก็พุ่งชนรถคันอื่นทั้งมอเตอร์ไซค์รถเก๋ง
ชนกันดะคนเจ็บเยอะรถเสียหายก็หลายคันนะคะ
สุดท้ายไล่ล่ากันอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะจับตัวได้ค่ะ
เธอบอกว่าเธอเครียดเรื่องของธุรกิจถูกโกง
ดื่มเหล้าเมาแอลกอฮอลนี่สูงเลยนะคะ
ครับ พี่ตีออกมาพี่ตีออกมา พี่ตีออกพี่ตี พี่ตี
อย่าทำร้ายร่างกายเขาค่ะ จับเขาไว้อย่างเดียวพอ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง ลงลงลงลง แล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว แบตมันหมดแบตมันหมด เนี่ยค่ะขนาดตำรวจอะคือจับประตูรถเอาไว้คือพยายามจะแบบ
ห้ามไว้แล้วก็เอาไม่อยู่จริงเนี่ย

ก็ถือว่าตกออกตกใจกันหลายคนนะคะ
ป้ายแดงคันนี้เนี่ยแหกด่านตรวจหน้าตลาดออตก.
แล้วก็ขับพุ่งชนรถจักรยานยนต์สายตรวจคันนี้ล้มพังเลย

มีทั้งพลเมืองดีทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจช่วยกันขับรถตามสกัด
แต่ก็ไม่อยู่ค่ะขับชนดะไปทั่วเลยนะคะ
เฉียวชนรถคันอื่นมาตั้งแต่แยกแครายจังหวัดนนทบุรีแล้วด้วย
แล้วก็วิ่งเข้าเส้นผนโยธินเข้าวิภาวดีรังสิต
ห้าแยกลาดพร้าวเข้ากำแพงเพชร
ไปหน้าออตกเจอด่านก็แหกด่าน
เลี้ยวซ้ายออกถนนพระรามหกวกกลับ
แล้วก็ไปหยุดจอดนิ่งอยู่แถวเตาปูนแมนชั่น
ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงที่เขาไล่ล่ากันค่ะ
เส้นทางที่เขาขับหนีสิฮะโอ้โห
Mercedes-Benz นะคะถอสันฐาน ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ กรุงเทพ
รถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าบริษัทคงอุดมตรงตะปูนแมนชั่นค่ะ
ตำรวจกู้ภัยและพลเมืองดีที่เขาไล่ตามกันมาตั้งแต่แรกเนี่ย
ก็มาช่วยกันสกัดแล้วก็เรียกให้คนขับลงจากรถ
ซึ่งมีนายชัชวานคงอุดมหรือว่าคุณชัดเตาปูน
เป็นคนออกมาช่วยเหลือแล้วก็เจรจาเกลี้ยกล่อมให้คนขับลงมาด้วย
ทราบชื่อก็คือนางสาววิชุดาวิทยาสินทนาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เรียนจบบัญชีจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกานะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายรถเก๋งเสียหายสองคัน

พอตรวจวัดแอลกอฮอลในเลือดปรากฏว่ามีสูงถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสนบางซื่อก็นำตัวนางสาววิชุดาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเปาโล
เพื่อตรวจหาสารเสพติดนะคะก็มีสามีไปด้วย
นางสาววิชุดาเธอก็ยอมรับนะคะว่าเธอเครียด แล้วก็สติหลุด
ก่อนหน้านี้มีปัญหากับผู้ร่วมหุ้นในบริษัทถูกโกงเงินไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
มีการแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีกันด้วย
แล้วต่อมาผู้ร่วมหุ้นเนี่ยอายัดเงินในบัญชีก็เลยไม่มีเงินหมุนเวียนในการใช้จ่าย
ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงานเธอก็เลยเครียดมาก
เบ้นป้ายแดงของบริษัทเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่สามทุ่มไปนั่งดื่มสุรา
หลังจากนั้นก็เมาแล้วก็สติหลุดแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพเนี่ย
รถคันนี้โดนชนเข้าที่ห้าแยกลาดพร้าวอะค่ะ
จอดติดไฟแดงอยู่ดีชนกระเด้งมาไกลแบบห้าสิบเมตรอย่างนั้นได้เลยอะค่ะ

มีคดียักยอกทรัพย์แล้วก็ลักทรัพย์จากบริษัทเบอร์รี่เฟสค่ะ
ซึ่งเรากำลังดำเนินคดีอยู่อะค่ะ
เขาเครียดสะสมมาครับเพราะว่าหนึ่งเงินถูกอายัดแล้วก็
เหมือนกับว่าเอาออกจากบัญชีไม่ได้เพราะว่าทางผู้ค้าเขาไม่ได้แก้อะไรให้
ก็ขอโทษสังคมด้วยนะคะ

เราเราเราเครียดใช่ไหมคะพี่เราเครียดไหมตรงนี้ ก็เครียดนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือที่ที่เราหนีนี่คือตกใจหรืออะไรครับ
มีมอเตอร์ไซค์ตามค่ะแล้วก็คว่างหิน
มีคนตามแล้วพยายามจะทำร้ายเหรอคะ

คือจังหวะที่ชนตั้งแต่ช่วงแรกคือชนแล้วหนีคนก็เลยขับตามไล่กันอะไรอย่างนี้
เธอก็เลยเหมือนแบบด้วยเมาด้วยก็เลยยิ่งตกใจหนีตะเลิศไปใหญ่นะคะ
ด้วยเรื่องปัญหาส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ตำรวจต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะ

ข้อหาแรกเป็นผู้ขับขี่รถขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
หยุดรถให้ความช่วยเหลือแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ตอนนี้ผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วสามคน
จังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะเขาจอดติดไฟแดงใช่ไหม
นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าสักพักนึงนี่แหละค่ะ

แล้วก็มีรถอีกสองคันค่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่รับความเสียหายก็มาแจ้งความแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ย

เธอก็ด้วยเมาด้วยอะไรด้วยสติตะเลิศไปเลย
กันนะคดีที่เกิดขึ้นกับหุ้นส่วนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง